คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ประเด็นเกาเหลาชามใหญ่ชามโตระหว่างวุ้นเส้นวิริฒิพาและน้ำชาชีรณัฐ
ทำท่าว่าเกือบจะจบแล้วแต่ว่าเมื่องานแต่งงานของนิวเคลียร์แล้วก็เพชรจ้า
ในขณะที่น้ำชาชีระนัทกำลังร้องเพลงอยู่นั้นวุ้นเส้นเดินออกจากงานไปซะดื้อ

ก็นั่นน่ะสิหลายคนคิดแบบนี้เหมือนกัน ก็เลยเกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมานะคะว่าเอ๊ะทั้งคู่เนี่ยเกาเหลากันหรือเปล่านะคะ ค่ะ
ส่วนเรื่องหัวใจนะคะตอนนี้เนี่ยกำลังถูกจับตามองว่า
กิ๊กกักอยู่กับบิ๊กทองภูมิหรือว่าฟิล์มรัฐภูมิหรือเปล่า

ชีก็บอกว่าคบหากันในฐานะเพื่อนเท่านั้นล่ะค่ะ
อ๋อวันนั้นเหมือนเหมือน
พี่เขาจะมีงานต่อหรือเปล่าของพี่เอมมี่มอร์อะไรอย่างนี้ค่ะ

ต้องถามเขาแล้วล่ะแต่แต่ถ้าไม่ได้อยากจะคิดอะไรแบบนั้น
มีคนมาจีบหลายคนอยู่ใช่ไหมคะ?
ก็มีบ้างก็มีบ้าง
กับบิ๊กไม่เราถ่ายละครด้วยกันเราสนิทกันเราคุยกัน

พี่ฟิล์มเขาทำเขาทำธุรกิจที่ขายของออนไลน์
ซึ่งลิปสติกของชาก็เอาไปขายในนั้น

เออมันก็มีเรื่องของธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้อง
แต่อีกหนึ่งหนุ่มที่มีเอี่ยวด้วยเหมือนกันนี่ไง
นี่ไงหนุ่มมาร์จุธาวุฒิหนุ่มหน้าตีของเรานะคะ
คือมันมีประเด็นระหว่างม้าจุธาวุฒิ
ตอบคำถามไม่ตรงกับเรื่องที่เธอให้สัมภาษณ์กับ

ว่าจริงแล้วไม่ได้เจอกับรุ่นน้องนานแล้ว

เป็นการตีความหมายช่วงเวลาที่แตกต่างกัน
นะคะระหว่างเธอกับหนุ่มม้าจุธาวุฒินะคะซึ่งเธอบอกแบบนี้นะคะว่าช่วงเวลานี้
อาจจะแตกต่างกันสำหรับเธอสองเดือนอาจจะถือว่านานแต่สำหรับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องเนี่ย
อาจจะถือว่าไม่ได้นานอะไรก็สรุปว่าเขาไม่ได้เจอกันมาสองเดือนอะ
จะนานไม่นานก็คิดกันเอาเองแล้วแต่คุณผู้ชมนะ แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่พอเลิกรากันไปกับไฮโซโพกประธานวงนี่ก็โอ้โหฮอตเหมือนกันนะคะ
มีหนุ่มมาขายขนมจีบเยอะเลยชีก็ยอมรับ ส่วนอย่างที่ฟังกันแหละ
เรื่องพี่วุ้นเส้นให้มันจบไปได้แล้วเธอไม่อยากพูดถึงแล้วถ้าอยากสงสัยอะไรไปถามพี่วุ้นเอา
ขึ้นไปร้องเพลงแล้ววุ้นเส้นเดินออกไปเป็นประเด็นเลย
บางทีอย่างที่เธอบอกแหละคุณวุ้นเส้นอาจจะติดงานรีบกลับอะไรอย่างนี้